คุณผู้ชมพามาดูเรื่องนี้ค่ะที่แม่สอดจังหวัดตากคือในอำเภอแจ้งมา
แบบนี้มีผู้ชายคนนึงเขาต้องกักตัวเป็นมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
ของในพื้นที่อะเนาะเนี่ยเป็น local quarantine แบบนี้ครับ
ปรากฏว่าให้เพื่อนเอาขนมมาส่งอืมเป็นโรตีสายไหม โอ้ดีเลยฮะ

มันเป็นโรตีสายไหมยัดไส้กัญชา เฮ้ย
จริงโอ้โหถูกดำเนินคดีสิคะ
ทางในอำเภอแม่สอดค่ะนายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุล

เขาแจ้งบอกว่าเนี่ยโรตีสายใหม่อันนี้มันแปลกนะ

ก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
ปรากฏว่าเป็นกัญชาแห้งหนึ่งห่อ
น้ำหนักเก้ากรัมยัดอยู่ในแผ่นโรตีสายไหม
เนี่ยก็มีชายหนุ่มคนนึงกักตัวอยู่ตรงนี้

มียาเสพติดให้โทษประเภทห้าหรือกัญชาไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายนะคะ
คือเขาสั่งจากคนข้างนอกที่รู้จักกัน
ว่ามาส่งให้หน่อยกักตัวอยู่

แต่ว่าใช่เวลาจะต้องฝากของให้คนที่กักตัวอยู่อะค่ะ
ดิฉันเคยฝากอาหารให้เพื่อนฝากของใช่ไหม

ก็เนี่ยไปฝากจุดที่เจ้าหน้าที่รออยู่เนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเอ๊ะมันแปลกขอแกะดูหน่อย
สุดท้ายก็เนี่ยก็เป็นกัญชา
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าไอ้แผ่นโรตีเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
แต่ไอ้เส้นโรตีสายไหมปกติเส้นมันต้องยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ

ทำไมนี่มันดูแบบห่อเล็กเหลือเกิน
เปิดออกมาดูเอ้ากัญชา

เดี๋ยวพอครบกำหนดกักตัวก็ดำเนินคดีกันเลย
ขั้นตอนของกฎหมายและตำรวจบอกว่าใครเอามาส่งนี่ก็ต้องขยายผลไปด้วย
ไม่ใช่แค่คนรับอย่างเดียวคนส่งก็โดนด้วยนะ ไม่รอดนะฮะ
ไม่รอดนะครับทุกผู้ชมครับยังมี